พูดถึงเรื่องร่างรัฐธรรมนูลที่วันนี้จะเผยโฉมออกมาแล้วนะคะ
มาตราทำให้ผู้สื่อข่าวก็ไปสอบถามหลายภาคส่วน
ที่น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของร่างรัฐธรรมนูล
เช่นผู้บัญชาการทหารบกวันนี้ก็ยืนยันว่า
หากนายกรัฐมนตรีพอใจถึงร่างนี้ตนเองกองทัพก็พอใจเช่นกันนะคะ
พร้อมระบุด้วยว่าสำหรับหลักสูตรนะคะที่จะทำความเข้าใจกับผู้ที่ถูกเรียกตัว
ไปปรับทัศนคติ บอกว่าจะทดลองใช้กับผู้ที่ถูกเรียกตัวมาพูดคุยก่อน
แต่ว่าถ้าหากยังไม่รู้เรื่องก็อาจจะกักตัวไว้นานค่ะ
เลขาธิการคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือว่าคอสช.
เปิดเผยถึงกรณีที่ผลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคอสช.
จะเปิดหลักสูตรอบรมนักการเมืองที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ร่างรัฐธรรมนูญว่า
ถ้าใครยังพูดไม่รู้เรื่องก็ควรที่จะถูกนำตัวไปอบรม
เพราะว่าพูดเท่าไหร่ก็ไม่ฟัง
ขณะนี้บ้านเมืองกำลังต้องการความสงบ
ที่ผ่านมาต้องดูว่าทำอะไรกันมาบ้างแล้ว
อย่าเอาแต่พูดอย่างเดียวหรือกลัวเมื่อถึงเวลาที่จะมีการเลือกตั้ง
แล้วประชาชนจะจำไม่ได้
ดังนั้นหากพูดแล้วยังไม่รู้เรื่องก็ควรกักตัวไว้นานๆค่ะ
สำหรับหลักสูตรดังกล่าวคงจะพิจารณากันอีกครั้ง

แต่ว่าตอนนี้เพียงทดลองกับผู้ที่ถูกเรียกเข้ามาพูดคุยก่อนค่ะ
พลเอกธีรชัยนาควานิชยังได้กล่าวถึงการที่
ทำความเข้าใจกับร่างรัฐธรรมนูล
ก่อนที่จะลงประชามตินะคะว่า
ตอนนี้ให้ครอบครัวกำลังพลและโครงการรอดอจิตอาสา
ลงไปทำความเข้าใจกับประชาชนในพื้นที่
ถึงความสำคัญของการออกมาทำประชามติ
และความสำคัญของร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้

และแตกต่างกับรัฐธรรมนูญฉบับที่ผ่านมาอย่างไร
เพราะว่าอยากให้ประชาชนรู้ว่า
ร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้มีความสำคัญ
เป็นฉบับที่ป้องกันการทุจริต
มีมาตรการลงโทษผู้ที่มีอำนาจอย่างจริงจังและเด็ดขาด

หากนายกรัฐมนตรีพอใจเนื้อหาร่างรัฐธรรมนูญกองทัพเองก็พอใจค่ะ